เคยขโมยกางเกงในผู้หญิงไหม เอ้า ไม่เคยเหมือนกัน คุณ
อยู่มาถามผมอย่างนี้ ไม่เคย ไม่ช่วงนี้ ช่วงนี้โจรขโมยกางเกงในเยอะนะผู้หญิงก็ต้องระวังตัว
เพราะฉะนั้นต้องฝากเตือนงั้นผมจะเล่าข่าวนี้ให้ฟัง
ละกันนะเพราะว่าบางพื้นที่บางจุดเขาก็จับคนร้ายได้
แต่บางจุดยังจับไม่ได้แล้วได้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายอันนี้อันตรายมากๆเดี๋ยวไปดูพฤติกรรมของเขากันหน่อยนะครับ
ย้ำกันอีกครั้งผมไม่เคยขโมยกางเกงในครับแล้วก็บอกให้คุณผู้ชมฟังนี่คือเอามาให้ดูเพื่อเตือนภัยนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวโรงงานที่จังหวัดชนบุรี ไม่ใช่ผม และภาพนี้ก็ไม่ใช่คุณ เออ แต่ผมเล่าข่าวเฉย
ถูกต้องที่สพนขามนะครับโดยภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้เจ้าโจรโรคจิตครับเดินไปแบบนี้ เดินโตเต๋โตเต๋ไป
สำรวจเส้นทางอยู่ ใช่ครับมองซ้ายมองขวาไปเจอบ้านหลังหนึ่งตากชุดชั้นในเอาไว้ เห็นแบบนั้นอดรนทนไม่ไหวก็เลยเข้าไปเอามันมาซะเลย
เฉยๆชิวๆอย่างนั้น ใช่ครับก็ผู้เสียหายก็เผยว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยครอบครัวไปทำบุญที่วัดก็เลยไม่มีใครอยู่บ้าน ไปขโมยมาหน้าตาเฉย
ส่วนตัวบอกเลยนะนี่คือครั้งแรกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน

กลัวมันคราวหลังมันมามันจะไม่ได้มาขโมยชุดชั้นในอย่างเดียว

คุณตำรวจให้มาช่วยจับเจ้าโจรคนนี้หน่อยนะครับ
ของซาฟิน่า ซาฟิโก้ไออะไรนะบาโก้อะ กางเกงในเสื้อในเอาไปหมดเลย หมดเลยค่ะ ยกเลยแต่
ใหม่ดิพี่ ไม่เหลือให้เราใส่เลย มันก็ต้องประมาณนั้นหรือของเก่ามาใส่ อ้าว บอกยี่ห้อด้วย

ใช่แพงแล้วก็เลือกนานด้วย

ผู้หญิงอะเวลาเลือกชุดชั้นในเขาใช้เวลานาน เพราะมันเป็นของรักของหวงเพราะ แล้วเนี่ยโดนขโมยไปหมดเลยอะ

ส่วนในพื้นที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับอันนี้จับได้ นี่หน้าตาของคนร้าย ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่คนร้ายที่เล่าตอนแรกนะ อีก ที่อีกที่หนึ่ง อ๋อคนละ เหตุการณ์คนละที่ กัน คนละการ
อีกที่หนึ่งที่สนทุ่งสองห้องนะครับอันนี้ชื่นชมคุณตำรวจครับ
สามารถจับเอาไว้ได้เจ้าคนร้ายคนนี้คือนายกฤษณะอายุสามสิบสี่ปี
พร้อมของกลาง ชุดชั้นในสตรีก็ของผู้หญิงนั่นแหละ ค่ะ
เป็นพันตัว มาพร้อมกับไม้แขวน ไม่เอาออกด้วยเหรอ?
ยกไม้มาเลยอะเอาออกมาเสียเวลาเดี๋ยวมันพันอยู่ค่ะ
เนี่ยครับหลายตัวเลยครับ แล้วที่จับได้เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดมัด ค่ะ
ตัวเจ้าคนร้ายคนนี้เอาไว้คือเผยให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ย
คนร้ายคนนี้นายกฤษณะมีพฤติกรรมยังไงใส่เสื้อยืดสีดำ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดเทียบหน้าบ้านผู้เสียหายในช่วงกลางดึก
แล้วก็เข้าไปขโมยชุดชั้นในในบ้านของผู้เสียหายนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็สอบถามนะครับนายกฤษณะสารภาพเลยครับว่าตนเองน่ะ กระทำจริง
ค่ะ แล้วยอมรับว่าตัวเองเป็นโรคจิตชอบขโมยชุดชั้นในผู้หญิงเพื่อ
เพื่อเพื่ออะไรคะ เพื่อมาสูดดมสำเร็จความไข้
ทำไมไม่ไปดมยาดมแต่เขาซักแล้วนะคุณฮะ
เขาซักก่อนมันจะตากอะเอกลักษณ์ของมันอยู่ต่อให้ซักแล้วก็ตาม
แต่ดิฉันสงสัยเป็นพันชิ้นมันเยอะนะ คือไปเปิดร้านขายใหม่ได้เลยอะ
นี่คือไม่ได้ขโมยไปขายต่อใช่ไหมแต่เป็นโรคจิต โรคจิต
ยอมรับด้วย ยอมรับด้วยว่าเอามาเพื่อสูดดม ค่ะ ตายละ
มันสดชื่นเหรออันนี้ผมไม่รู้นะผมผมถามเฉย ก็กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
จริงบอกตรงนะตอนนี้ดิฉันเริ่มไม่กล้าซักเสื้อผ้าแล้ว
เอาล่ะผมว่าไปลองฟังเสียงเจ้าคนร้ายหน่อยฮะ ดีค่ะ
ก่อเหตุมานานยัง ไม่นานเท่าไหร่ แล้วเรารู้ไหมว่าเราเราไปเอ่อเราไป

พาเขาเนี่ยไปรักษาเพราะเขายอมรับว่าเขาเป็นคนโรคจิต ใช่ต้องทำการรักษานะ งั้นก็เดี๋ยวต้องไปพบแพทย์เนาะทำการรักษาต่อไปนะคะ ว่าไปค่ะ